ส่วนที่ต่างจังหวัดนะครับประสบกรณิกรทั่วไทยจัดกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล
เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีเช่นเดียวกับที่จังหวัดระนองครับ
ซึ่งก็มีรถตู้โดยสารประจำทางให้บริการฟรี หนึ่ง วันตลอดเส้นทางนะครับ
คนขับรถตู้โดยสารประจำทางจังหวัดระนองวิ่งรับส่งผู้โดยสารระหว่างจังหวัดระนอง
ประจวบคิริขันก็พร้อมใจกันทำความดีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสมหามงคลฉลองครองราชครบ เจ็ดสิบ ปี
ด้วยการให้ผู้โดยสารใช้บริการฟรี หนึ่ง วัน ตลอดเส้นทางที่ผ่านทั้งขาไปและก็ขากลับนะครับ
ส่วนบริเวณร้านค้าริมถนนเพชรเกษมประชาชนก็ร่วมกันสวมเสื้อสีเหลือง
นำอาหารน้ำดื่มพร้อมกับกล้าพันไม้หลากชนิดไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่สัญจรไปมา
แสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เช่นเดียวกับประสบกรณิกรที่จังหวัดสกลนครทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันสวมเสื้อเหลือง
ร่วมกันลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่พระตำหนักภูพาลราชนิเวศตำบลห้วยยาง
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ

ซึ่งทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาปฏิบัติภารกิจ
กิจในด้านต่างๆ และมีโครงการในพระราชดำริ
หลากหลายโครงการสร้างคุณอุปการณ์และประโยชน์ให้กับชาวสกลนคร

เป็นประธานในพิธีขุดลอกคูคลอง ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำโคกยางอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอสุไหงปาดี
ที่นายเฉลิมชัยตรีนรินผู้อำนวยการโครงการชลประธานนราธิวาสเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพื่อขุดลอกคูคลองที่ตื้นเขินให้สามารถรองรับน้ำที่จะไหลไปสู่พื้นที่ของชาวบ้าน
ได้ใช้บริโภคและทำการเกษตรได้โดยที่ไม่เดือดร้อน
สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำโคกยางอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้นะครับ
เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริ
ให้พิจารณาวางโครงการขึ้นเพื่อช่วยเหลือราศดรที่อาศัยอยู่บ้านแซะและบ้านควน
ให้มีน้ำเพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีครับ